คราวนี้มาดูเรื่องราวคนดีความดีกันบ้างนะครับ
อย่างที่บอกกลุ่มจิตอาสาช่างตัดผมที่เชียงใหม่
เขาทำความดีเยอะ กิจกรรมเยอะมากกลุ่มนี้นะฮะ กิจกรรมเยอะ
ทีนี้เขาไปสอนอาชีพตัดผมให้กับผู้ที่กำลังบำบัดยาเสพติด
เพื่อให้คนเหล่านั้นได้ฟื้นฟูมีกำลังใจ
และที่สำคัญจะได้นำไปประกอบอาชีพได้ด้วย
เป็นการคืนคนดีสู่สังคม

แก่ผู้เข้ารับการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาและสารเสพติด
ที่บ้านพระเมตตาอำเภอจอมทองครับ
นอกจากนี้นะครับไปเยี่ยมฟื้นฟูให้กำลังใจแล้ว

แล้วก็มอบทุนทรัพย์ส่วนหนึ่งนะคุณ

ผ่านทางด้านของผู้มนวยการบ้านพระเมตตาก็คือ
ผู้มนวยการวันเพ็ญอำนาจกิติกรด้วย
ดีนะไปสอนแล้วยังมอบทุนด้วยนะครับ
โดยมีผู้เข้ารับการบำบัดยาเสพติด สามสิบห้า คน

แล้วก็เรียนทักษะการตัดผมจากช่างผู้ชำนาญนะครับ
คุณพี่ไมตรีบอกว่าก็ตั้งใจนะ
รวมกลุ่มการทำคุณประโยชน์ต่อสังคม

เป็นสถานบำบัดที่ใช้การดูแลแบบชุมชน

เข้ามาดูแลบำบัดผู้เข้ารับการบำบัดยาเสพติดทุกคน
ทำให้เหมือนเขาได้กลับคืนสู่สังคม

ดูแลกันแบบชุมชนเองให้อภัยหรือว่าให้โอกาสนะครับ

ที่ผ่านมาชุมชนแห่งนี้ยังไม่มีร้านตัดผม
อยากให้มีการเปิดร้านตัดผมจำลองขึ้น
เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้น้องได้ลดละเลิกยาเสพติด

เพราะการให้โอกาสนั้นถือเป็นความสำคัญมากกว่าการช่วยเหลือ

ใช่ค่ะให้โอกาสนะคะเขามีการรณรงค์อยู่ใน
ที่เราเห็นอยู่บ่อยเหมือนกันให้โอกาสคืนคนดีสู่